ติดตามความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลกันต่อนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในรายการชายหาดที่คัดไปเล่นในรอบชิงที่ออสเตรเลีย
ล่าสุดทีมไทยนั้นลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ
การแข่งขันเกมนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าทีมไทยต้องการเข้าชิงเพื่อเป็นหนึ่งในสองทีมครับที่จะไปเล่น
ในรอบรองซึ่งไทยเจอกับอีราน
จริงทุกทีมเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะได้นะครับทีมไทยหนึ่ง
ประทีปสุขโตกับอดิศรขวาวลำธารนะครับในชุดน้ำเงินแพ้อิหร่านทีมหนึ่งไปแบบสูสีนะครับ
ต่อสองเซต สิบหก ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ สามสิบสอง อิหร่านขึ้นนำครับ หนึ่งต่อศูนย์ทีม
จากนั้นทีมไทยสองนะครับทางณัฐนนท์อินเขียวกับเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์ในชุดสีแดง
พลิกสถานการณ์นะครับเอาชนะอิหร่านสองได้สองเซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ
ก็จะส่งทีมไหนลงก็ได้นะครับเจอกันคล้ายๆเดี่ยวสลับมือเหมือนเทนนิสนี่แหละครับ
ไทยตัดสินใจส่งทีมสองนะครับที่เพิ่งจะชนะมาโดนกับอิหร่านหนึ่ง
สุดท้ายแพ้ไปศูนย์ต่อสองเซต สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สูสีเลยนะครับ
ทำให้อีรานชนะไทย สองต่อหนึ่ง ทีมเข้ารอบชิงไปเจอกับจีนวันพรุ่งนี้
โดยอิราณและจีนนั้นได้สิทธิ์ไปแข่งขันโอลิปิกรอบคันเลือก
สนามสุดท้ายนะครับที่ออสเตรเลียในเดือนหน้าครับ
ส่วนไทยนั้นแม้จะพลาดสิทธิ์ในการไปโอลิมปิกแต่ว่าต้องชิงอันดับสามต่อในรายการนี้กับโอมานครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดในรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้ หกโมงยี่สิบถึงสองทุ่มนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีฟุตซอลถ่าย สี่โมงถึงหกโมงเย็นติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีครับ
ส่วนที่ญี่ปุ่นทัพนักตบลูกยางสาวนะครับทีมชาติไทย
ลงฝึกซ้อมที่สนามโตเกียวก็เป็นสนามแข่งขันจริงนะครับ
ในการแข่งขันรอบคันเลือกของโอลิมปิกเกม
โดยเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกรครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เน้นการซ้อมเกมลุกที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นบอลหลักหรือว่าจังหวะเข้าทำเร็ว
ซึ่งโค้ชออสนะครับพอใจที่นักกีฬามีวินัยต่อตัวเอง
เรื่องการพักผ่อนการรับประทานอาหารความตั้งใจในการฝึกซ้อม
รวมถึงชื่นชมการประสานงานระหว่างตัวเซตกับบอลสั้นที่ดีขึ้นกว่าเดิม
หมายคือการเป็นหนึ่งในสี่ของรายการนี้เพื่อไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายให้ได้เป็นครั้งแรกครับ
วอเล็กบอลสาวนั้นจะพบกับโดมินิกันนะครับเป็นเกมแรกของรอบคัดเลือก
วันพรุ่งนี้ สิบโมงสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทยโดยโค้ชออสครับ
วางแผนเล่นรัดกลุ่มเน้นการเคลื่อนที่แล้วก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ